เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของแม่ติ๋วจากจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อที่จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิต
ต่อลมหายใจให้กับลูกชายที่เขารักได้หรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
จริงแล้วเนี่ยสี่ข้อหนึ่งล้านบาท
ผมว่าไม่ยากไม่ง่าย

เพราะคำถามที่เราจะนำมาตั้ง
เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเราหมดเลย

ขอเชิญแม่ติ๋วมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีทั้งหมดห้าเรื่องที่เรานำมาตั้งเป็นคำถามนะครับ

ว่าเรื่องนี้ลูกน่าจะตอบได้

เรื่องนี้เก็บไว้ให้คุณย่าดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งลิเก
เรื่องที่สองบ้านของเรา
เรื่องที่สามการนวด
เรื่องที่สี่พงศิษฐ์คัมภีร์
เรื่องที่ห้าคอมพิวเตอร์

เลือกเรื่องแรกคือเรื่องการนวดครับ
แม่ทำอาชีพนวดมานี่ยี่สิบปีกว่า

มากกว่ายี่สิบปีถูกไหมฮะ ค่ะ
เป็นน้ำมันอะไรที่ใช้ส่วนใหญ่

โลมาอะโลเวล่ากับ จัสมินนะคะ
ก็คือแต่แม่แม่ติ๋วนี่ก็คือคลุกคลีอยู่กับการนวด

แล้วก็อยู่กับพวกน้ำมันที่ใช้นวดนี่พอสมควร

เอาล่ะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ใช่
ถ้วยใดต่อไปนี้คือน้ำมันงา

และตัวเลือกที่สี่ถ้วยที่สี่ครับ

จะให้สัมผัสโดยการดมกลิ่นว่า
ถ้วยไหนคือน้ำมันงา

ต่อไปเป็นถ้วยที่๒

ต่อไปเป็นถ้วยที่สามนะครับ
ค่ะ

แม่ไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันงาในการนวด

ก็เลยไม่แน่ใจว่าเบอร์สี่คือน้ำมันงา

ถ้าพร้อมแล้วจะเลือกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ถ้วยที่สี่ครับ

เพราะว่าเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกอะไรให้น้องขึ้นมาครับ

เอาบ้านของเราให้น้องค่ะ
ทำไมถึงเลือกบ้านของเราให้น้องครับ
คิดว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับบ้านที่อยู่ กันหรือเปล่า

แต่เรามั่นใจว่าน้องต้องตอบได้

ขอเชิญน้องมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีโปสเตอร์ศิลปินเกาหลีติดอยู่เหรอลูก
คุณเคยคุยกับคุณแม่ไหมคุณแม่ถามไหมว่าวงอะไร

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โปสเตอร์นี้ศิลปินทั้งเจ็ดคน
ไม่ได้สวมเสื้อสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดง
ตัวเลือกที่สองสีเหลือง

ตัวเลือกที่สี่สีน้ำเงิน
โปสเตอร์นี้หนูติดได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
เห็นทุกวันสีแดงสีดำประมาณนี้ค่ะ

น้องเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่สีน้ำเงินครับ
ถ้าเกิดว่าข้อนี้ถูกนั่นก็หมายถึงว่าเราได้หนึ่งหมื่นบาทแล้วนะ
น้องจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าทาบขึ้นมาตอบครับ
ลิเกค่ะ

ย่าทาบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ย่าเนี่ยชอบดูลิเกมากเลยเหรอครับ

แม่นิด หอมย่าด้วยสิ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ท่ารำลิเกใดต่อไปนี้ไม่ใช่ท่าที่สื่อความหมายว่าโกรธ
ดูนะเดี๋ยวลิเกจะลำให้ดูแล้วนะ
ตัวเลือกที่หนึ่งท่าที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สอง ท่าที่สอง
ตัวเลือกที่สาม ท่าที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ ท่าที่สี่
เวลาดูลิเกย่าเขาก็เห็นบ่อยว่าเขาทำความรักกัน
เขาจะทำอยู่สองท่าเนี่ยนะ

ถ้าพร้อมแล้วย่าทาบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ท่าที่สี่ครับ

เดี๋ยวต้องไปฟังผู้รู้แล้วก็ลิเกตัวจริงเขาในช่วงหน้านะครับ

ทาบเหลืออีกหนึ่งท่านด้วยกัน

จะเลือกเรื่องไหนให้พี่ปูขึ้นมาตอบครับ

ขอเชิญพี่ปูมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เขาดังหลายเพลงมากเลยนะพี่ปูเคย

ถ้าเป็นแฟนของพี่ปูพงศิษย์เนี่ยนะครับ

ไม่ แน่ใจเหมือน กัน คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จะมีใครบ้างหนอที่พอเห็นใจ
ความรักสับสนในใจเสมอ
ถึงคร่ำครวนหา

ขอเพียงแต่ให้เธอ
สบายเท่านั้นก็พอ
เนื้อเพลงเพลงนี้คือ

ในโจทย์ก็เนื้อเพลงก็คุ้นอยู่ค่ะน่าจะเป็นเพลงคิดถึงอะค่ะ

ตัวเลือกที่สองคิดถึงครับ
ข้อผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้า
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่ติ๋วกันนะครับ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่
คว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่

ถ้ารำลิเกใดต่อไปนี้
ไม่ใช่ท่าที่สื่อความหมายว่าโกรธ พี่สิง

ถูก